กลับมาติดตามข่าวกันต่อมาดูเรื่องดราม่าในโซเชียลกันสักหน่อยนะฮะ
ใช่ค่ะเขาบอกว่าเป็นเรื่องของอาหารกักตัว
จริงเนี่ยตั้งแต่การที่มีระบาดระลอกแรกระลอกสองมา
มีคนต้องเข้ากักตัวแล้วก็มีคนรีวิวอาหารกักตัวกันเยอะ
ล่าสุดมาอีกแล้วร้องเรียนอาหารสำหรับผู้ป่วยโควิด
เขาถามว่าน้อยไปไหมอะพี่

เขาเขียนว่าหนึ่งก้อนถ้วนคือเขาบอกว่ามันคือกระเพราไก่

แล้วเขาให้เทียบให้ดูกับฝ่ามือ

เราได้รับการเปิดเผยจากคุณกิ๊กนามสมมุติ

วันแรกที่เข้ารับการรักษาไม่ได้เป็นปัญหาอะไร
เพราะว่ายังไม่ได้กินอาหารที่โรงพยาบาลจัดให้

พนักงานจากโรงพยาบาลเอาเข้ามาส่งสามกล่อง

กล่องแรกคือข้าวกะเพราไก่

ดูแล้วก็เออไม่ได้น่าเกลียดหรือว่าน้อยอะไรยังไงเท่าไหร่

กล่องที่มีปัญหาคือกล่องนี้ค่ะ

มีทอดมันอยู่หนึ่งชิ้น

ไม่อิ่มอะแล้วคือเทียบกับฝ่ามือให้ดูว่ามันน้อยไป

เข้าใจว่าเอออาจจะผิดพลาดหรือเปล่า
ร้านอาหารอาจจะใส่มาให้ผิดก็ได้
เพราะว่าสองกล่องก็คือกระเพราไก่
กับอีกกล่องนึงที่ว่าเป็นผัดผักกับเนื้อสัตว

มีแค่กล่องนี้นี่แหละที่มันน้อยนิดไปหน่อยค่ะ

แบบว่าจัดการทุกอย่างให้มันเหมาะสมหน่อยก็แล้วกัน
ให้มีคุณภาพในการทำงานให้มากกว่านี้
เรื่องนี้สปสชก็บอกนะคะว่ามีการสนับสนุนค่าอาหาร

ประสานขอคำตอบจากโรงพยาบาลต้นเหตุแล้ว

จากร้านอาหารที่อาจจะ

ไปแค่ชิ้นเดียว ทำงานรีบๆอะไรอย่างนี้ก็เดี๋ยวรอ ได้เหรอ
รอเขาชี้แจงนะคะ หนึ่งก้อนถ้วนค่ะ หนึ่งก้อนถ้วนเนี่ยนะฮะ